คือเมาด้วยดอม ผัวเนี่ยเมา ตัวกระตุ้นเลยนะ
เมาเสร็จปั๊บเนี่ยโกรธเมียนะครับ
โกรธเมียที่เมียบอกอย่าเลี้ยงเพิ่มเลย
ไก่ชนที่เลี้ยงอยู่ก็เยอะจะตายอยู่แล้ว

เอามีดนะฮะฟันเมียเมียหลบเอามือยกรับ

นี่แหละครับ

ทึกภาพเอาไว้ได้เห็นเลยผู้ชายเนี่ยทำร้ายผู้หญิงนะจับผมกระชากกระชาก
แล้วเอามีดพระเนี่ยฟันครับฟันเข้าที่หลังเมียก่อนนะแล้วคราวนี้พลาดท่าล้ม
ล้มเสร็จปั๊บเมียเจ็บสิครับยกมือรับพอโดนฟันอีกทียกมือรับเนี่ย
เอามาโพสต์เอาไว้คือลูกสาวของคนเจ็บเนี่ยนะครับมาร้องขอความเป็นธรรม
บอกแม่ของเธอถูกสามีใหม่ทำร้ายอ้าวนี่สามีใหม่นะสามีใหม่ทำร้าย
แจ้งความไว้แล้วที่สพสว่างแดนดินทำไมคดีไม่คืบอะคลิปหลักฐานก็ชัดเจน
นางนิตยาอายุสี่สิบสี่ปีคนเจ็บครับนะฮะเธอก็หมอให้กลับมาพักที่บ้านแล้ว
เล่าบอกวันนั้นจำได้แม่นละยี่สิบสามพฤศจิกายนผู้ก่อเหตุคือจักริดประภาพันธ์
อายุสามสิบหกปีสามีใหม่อยู่กันมานานยังพี่อยู่กันมาสามปี แล้วเพิ่งจดทะเบียนเนี่ยอืม
คืออยู่สามปีแต่เพิ่งจดทะเบียนนะครับไม่ถึงปี วันนั้นเมามาเมามาแล้วมีปากเสียงกัน
คือคือผัวเนี่ยจะขอเลี้ยงไก่ชนเพิ่มเลี้ยงเพิ่มนะคุณผู้ชมนะก็เลยบอกโอ้โห
อย่าเลยอย่าเลยที่เลี้ยงอยู่มันก็เยอะอยู่แล้วบ้านไม่มีที่จะให้เลี้ยงแล้วนะ
แต่สามีไม่ยอมคราวนี้ทะเลาะครับทะเลาะลามถึงขั้นขอเลิกกันนะครับ
แล้วก็คือจะขอแบ่งรถกระบะไงนะครับสามีบอกอะฉันจะเอารถกระบะไปนะ
เลิกกันใช่ไหมเลิกฉันจะเอารถกระบะไปนะแล้วก็ทะเลาะกันลงมือทำร้ายครับ
คือฝ่ายหญิงพี่ผู้หญิงบอกโดนทั้งหมัดทั้งเท้านะแล้วก็เอาค้อนมาทุบทุบเธอทุบแบบทุบทุบทุบทุบทุบ
เธอบอกถ้าถามตอบไม่ถูกแล้วไม่รู้ว่าโดนตรงไหนบ้างนะ
แล้วพอพลาดท่าล้มเนี่ยก็ถูกเอามีดฟันนะครับจริงเหมือนฝ่ายชายเนี่ยเล็งที่หัวด้วยนะ
หัวด้วยเหมือนจะเอาให้ตายมั้งเธอเลยยกมือรับครับนิ้วเกือบขาดหลังเกิดเหตุไปแจ้งความแล้วแต่ไม่เห็นจับตัวได้เลย
กลัวนะครับกลัวนะครับฝ่ายชายจะกลับมาทำร้ายเธออีกเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยก็เคยถูกซ้อมมาแล้วสามครั้ง
จะเอาเรื่องแล้วเอาเรื่องให้ถึงที่สุดเดี๋ยวจะตั้งทนายฟ้องหย่าไม่ทนแล้วแม้ว่าจะเพิ่งจดทะเบียนกันปีนึงเนี่ยนะ
อยู่กินกันมานี่อันนี้พี่ผู้หญิงก็พูดนะ อยู่กินกันมาไม่เคยช่วยทำมาหากินเลยนะ ครับ
ไม่เคยช่วยเลยเลี้ยงไก่อย่างเดียวเธอว่าลองฟังดูฮะ
เขาก็โมโหโวยวายค่ะ จับเอาค้อนค่ะ
ค้อนค่ะค้อนแต่ไม่รู้ทุบตรงไหนมั่ง
ทั้งกระทืบท้องค่ะ จับมีดฟันลงเลย
มือกันตรงนี้ถ้าเขาไม่กินเหล้าอะไรเขาก็ดีนะคะ
แต่ว่าถ้ากินเหล้าทะเลาะกันอะไรอย่างนี้เขาก็จะ ค่ะชอบทะเลาะ ชอบมาทะเลาะ
ชอบทะเลาะแล้วก็ชอบชอบใช้ความรุนแรง
นี่เห็นไหมเห็นไหม ทุกข่าวเลย บอกถ้าตอนไม่กินเหล้าแล้วดี

นักข่าวไปถามที่ตำรวจสพสว่างแดนดินทำไมคดีเขาไม่คืบเหรอ
ตำรวจบอกใจเย็นใจเย็นฟังก่อน
คือตำรวจเนี่ยเรียกตัวผู้ต้องหามาแจ้งข้อหาทำร้ายร่างกายแล้ว
ส่วนจะแจ้งข้อหาเพิ่มหรือเปล่าอยู่ระหว่างการรวบรวมพยานหลักฐานนะครับ
อันนี้เป็นความคืบหน้าจากตำรวจนะ